แล้วนานทีเขาจะได้รวมตัวกันกับแก๊งแฟนฉัน
ดูซิโอ้โหผ่านไปเป็นสิบปีแล้วนะคะ
แต่ละคนโตเป็นนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้ว
นานทีปีหนจะได้เห็นรวมตัวกัน
ทั้งห้าคนเนี่ย บอกเลยว่า คิดถึงโมเมนต์เดิมค่ะ หนุ่มแล้วเนาะ
จริงก็มีนัดเจอกันบ้างแต่ว่าไม่ครบทีมสักเท่าไหร่

เดี๋ยวไปฟังความรู้สึกความสัมภาษณ์

เพื่อนๆคือยังเหมือนเดิมในที่นี้คือแบบว่าเขาไม่ได้แบบว่า ดีดีเหมือนเดิมแล้วก็แบบยังน่ารักเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับ ดีเหมือนเดิม ไม่รับงานคือไม่จริงๆเลยนะถามโฟกัสได้หรือแบบแจ็คก็แบบถ้างาน
เข้ามาคือแบบไม่ไปไม่ไปบางทีเราก็เก่ง
ใจเพื่อนเหมือนกัน มีโอกาสก็ยังอยากจะเจอทุกคนอยู่ครับ ตัวสูงๆใส่แว่นที่พี่แจ็คถามคือเล่นเป็น มาโนด ไงเออ ผอมๆในแฟนฉันเมื่อก่อนเนาะ อะนี่ส่วน ตอนนี้ค่ะกลายเป็นเจ้าพ่อรีวิวน้องมาโนด เออ ค่ะ อืม
ไปแล้วนะคะแน็กชารีมีการมีสไตล์การรีวิว
สินค้าแปลกแหวกแนวแต่ลูกค้าชอบนะ เจ้าตัวบอกว่าเอาจริงไม่ได้ budget มากนะเพราะว่าแบบว่าเลือกว่าเออ
ต้องเอานี้มากกว่าแล้วถึงจะรับเขาบอกว่าอันไหนที่เขาแฮปปี้เขา
ก็รับอันนั้นนะคะส่วนน้องอาเทอร์หลานชายตอนนี้เห็นบอกว่ามีงานหนัง
ติดต่อเข้ามาเพียบเลยค่ะในความน่ารักแล้วก็เทลนด์ของหลาน
เอาไปฟังซิว่าจะแจ้งเกิดดาวดวงใหม่หรือเปล่าค่ะ

แต่ผมก็คือยังไงอะเยอะเยอะมากเยอะ

เลือกเลือก
เลือกเลือกสิ่งที่แบบว่าหลานทำได้

อาจจะแบบคุมกรอบหน่อยว่างานอะไรที่แบบละครหรือหนังอะ
ไหนไม่มีผมเพราะว่าถ้าเขาไปกองละครใครต้องไปดูอะ ผม ไม่ใช่

ค่ะจะเล่นเป็นลูกแน็กได้หรือเปล่าเนาะ ใช่ค่ะ